คุณผู้ชมครับเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี
เรื่องของการปั่นจักรยานเอ่ยการวิ่งเอ่ยได้รับความนิ
จากการไปร่วมวิ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจคุณหมออัศดาง
รวยอาจินอายุห้าสิบเก้าปีท่านเป็น
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ในงานถิ่นวีรชนมินิฮาฟมาราทอน
สิงห์บุรีคนดีเมืองน่าอยู่
คือท่านหมดสติล้มลงระหว่าง
วิ่งนะครับคืองานนี้เนี่ย
เขาจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วมีนักวิ่งจากทั่วประเทศ
เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
มีระยะทางวิ่ง สาม ระยะด้วยกัน
กิโลเมตรไกลสุดเป็นระดับกลางสิบกิโลเมตร
และน้อยสุด ห้า กิโลเมตร ออกจากอนุส
อนุสวรีวีรชนค่ายบางรจันทร์
ไปตามถนนสายสิงห์บุรีสุพรรณบุรี
ตลอดเส้นทางนี้นะครับเขามีรถพยาบาลดูแลตลอดเส้นทางเลยนะ
คุณหมออัศดางเนี่ยร่วมวิ่งในระยะ
แค่ห้ากิโลเมตรนะครับท่านเลือกวิ่ง
วิ่งมาได้สองกิโลครับคุณผู้ชม
ท่านเกิดล้มลงแล้วหมดสติเป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลค่ายบางรจันทร์
เมื่อถึงโรงพยาบาลท่านก็ยังไม่รู้สึกตัว
หมอพยายามช่วยปั๊มหัวใจครับ
สอดท่อช่วยหัวใจช่วยหายใจก็แล้ว
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครับกระทั่งใช้เครื่อง
กระตุกหัวใจตั้งห้าครั้งแต่ร่างกายท่านไม่ตอบสนอง
กระทั่งคุณหมออัศดางท่านเสียชีวิต
ในเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแพทย์ลงความเห็นว่า
เกิดจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ส่วนส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นในงาน
อาสาพาวิ่ง สองพันยี่สิบ ที่ระยองครับ
จัดโดยสมาคมอาสาสมัครประชาสงเคราะห์
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวม หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ใช้พื้นที่ภายในศูนย์บริหารการพัฒนาปลวกแดง
ตามพระราชดำริอำเภอปลวกแดงเป็นจุดปล่อยตัวครับ
ระยะทางวิ่งแบ่งเป็น สอง ช่วงระยะคือ ห้า กิโลเมตรกับ สิบ กิโลเมตร
โดยเหตุเกิดประมาณหกโมงเช้าเช่นเดียวกันเลยนะฮะ
กับเหตุเมื่อกี้ มีนักวิ่งชายสองคนครับคือ
นายสการจันทิยะอายุสามสิบปีทั้งคู่เป็นคนระยองครับ
ออกวิ่งจากจุดปล่อยตัวมาได้สี่กิโลเมตรแล้ววูบล้มลงนะครับ
นายนาราศิษย์วูบล้มลงก่อน
ต่อมาไม่นานก็มีวิทยุแจ้งมาอีกว่า
นายสการก็วูบล้มลงหมดสติเช่นกัน
พยาบาลในงานรีบมาเลยครับประถมพยาบาล
แต่ชีพจรของทั้งคู่หยุดเต้น
กู้ภัยปลวกแดงนะครับจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
และปั๊มหัวใจมาตลอดทาง
จนมาถึงโรงพยาบาลนะครับก็ส่งเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
โรงพยาบาลปลวกแดงจึงได้ส่งร่างของนักวิ่งทั้งสองคน
ผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลระยอง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพปลวกแดงไปสอบสวนสาเหตุเบื้องต้นนะครับ
และจะต้องรอผลการผ่าพิสูจน์จากโรงพยาบาลระยองอีกครั้ง
และจะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนต่อไป
คนที่สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ย
ก่อนจะออกกำลังกายใหญ่แบบนี้นะฮะ
เขาจะต้องมีการวัดความดันก่อน
อย่างผมเนี่ยเคยไป ร่วมเตะฟุตบอลของโรงเรียนลูก
คือก็คุณพ่อนะก็อายุเยอะกันทั้งนั้นแล้ว
เขาจะต้องมีการวัดความดันก่อน
คือถ้าความดันสูงแม้แต่เล็กน้อยเนี่ย
เขาแนะนำแล้วก็ห้ามไม่ให้ลงเล่นเลยนะ
เพราะป้องกันอันตรายที่อาจจะขึ้นแบบนี้

รู้ว่าเรามีความพร้อมในการที่จะไปร่วมแข่งขันหรือเปล่า